เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ ตอนนี้ไทยแลนด์แซงเวียดนามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
คุณผู้ชมครองแชมป์เป็นอันดับหนึ่งของประเทศที่มีการใช้มอเตอร์ไซค์มากที่สุดในโลกนะคะ
ซึ่งงานวิจัยนี้ได้เปิดเผยไว้ค่ะเมื่อมีการเปรียบเทียบและก็วิจัยจากปริมาณรถต่อจำนวนประชากร
คนส่วนใหญ่นะคะเลือกใช้รถมอเตอร์ไซค์ค่ะมองไปทางไหนก็เห็นแต่รถมอเตอร์ไซค์วิ่งพลุกพล่านเต็มท้องถนน
และก็ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่ารถมอเตอร์ไซค์คือยานพาหนะที่สะดวกสบายทั้งในเรื่องของความเร็วราคาย่อมเยา
และก็เป็นยานพาหนะที่ใช้สำหรับส่งอาหารรวมไปถึงการขนส่งผู้โดยสารได้อีกด้วย
พบว่าไทยแลนด์ค่ะครองแชมป์เป็นอันดับหนึ่งแซงเวียดนามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แซงแบบฉิวเฉียดนะคะ
เพราะว่าส่วนใหญ่ในประเทศเอเชียเนี่ยก็จะมีมอเตอร์ไซค์อย่างแพร่หลาย และประเทศที่มีมอเตอร์ไซค์มากก็จะอยู่ในเอเชียเช่นเดียวกัน
ส่วนมอเตอร์ไซค์ในกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะ ส่วนใหญ่นั้นก็จะนิยามมอเตอร์ไซค์ว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย
แล้วก็ใช้ในการขี่พักผ่อนหย่อนใจเท่านั้นค่ะ
การศึกษาวิจัยชิ้นนี้นะคะมองว่าประเทศไทยเป็นดินแดนแห่งรถมอเตอร์ไซค์ร้อยล้านคัน
ซึ่ง แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของครัวเรือนนะคะ มีมอเตอร์ไซค์อย่างน้อย หนึ่ง คัน
เพราะฉะนั้น สิบแปด ล้านครัวเรือนก็จะมีอย่างน้อย สิบห้า ล้านคันในไทยค่ะ
แล้วก็อีกหนึ่งล้านคันนั้นก็ไม่มีการจดทะเบียนค่ะ
อย่างไรก็ดีนะคะมอเตอร์ไซค์ก็ถือว่าเป็นแหล่งมลพิษเช่นเดียวกัน
เพราะว่าก็มีการใช้น้ำมันในการเผาผลาญเครื่องยนต์ต่างๆ
ร่วมกันดูแลโลกของเราด้วยมือเราค่ะ ทั้งหมดนี้คือภาวะโลกร้องค่ะ